สวัสดีครับจับตาเตือนภัยของเรายังคงเกาะติดสถานการณ์หมอกควันที่คนกรุงเทพตอนนี้เป็น
ที่มีเชื้อสายจีนก็จะออกมาทำกิจกรรมตามจุดต่างในช่วงเทศกาลตรุษจีน

แน่นอนปัญหาเหล่านี้นั้นเป็นปัญหาที่ต้องให้ความสำคัญ

การว่ากลุ่มหมอกควันนั้นก็จะเพิ่มขึ้นกว่าช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ

ถ้าหากเรามีการเปรียบเทียบกับในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าสถานการณ์หมอกควันนั้นเบาบางลงนะครับ
แต่ว่าวันพรุ่งนี้ครับจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้น
และแน่นอนนะครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนก็จะมีการจุดพลุ
จุดกระดาษจุดเทียนจุดทูบกัน
หมอกเหล่านี้กลุ่มควันเหล่านี้ก็จะถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง
ที่จะทำให้สถานการณ์กลุ่มหมอกควันในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ดูอาจจะเป็นอันตรายมากกว่าช่วงในระยะนี้
ปัจจัยสำคัญนะครับก็คือเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงครับ
ที่ตอนนี้ก็จะค่อยถอยออกไปครับ
สิ่งหนึ่งที่จะเข้ามาทำให้กลุ่มฝุ่นละอองจากพื้นดินเนี่ยนะครับ
ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าก็คือความชื้นที่มีอุณหภูมิสูงจากทะเลนั่นเองนะครับ
จะเอากลุ่มมลพิษต่างนะครับกลุ่มฝุ่นละอองท่อไอเสีย
ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าและทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มหมอกหนาเกิดขึ้น
แน่นอนนะครับกลุ่มฝนที่จะเข้ามามีบทบาทกับสถานการณ์กลุ่มหมอกควัน
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ทางท่านนายกได้สั่งการเอาไว้
ก็คือให้ทำฝนหลวงนั่นเองนะครับฝนหลวงมีกรรมวิธีอย่างไรมาดูกันหน่อยนะครับ
ฝนหลวงเนี่ยนะครับมี สาม ขั้นตอนหลักๆ ขั้นตอนแรกก็คือการก่อกวนนะครับ
ทำให้กลุ่มก้อนเมฆบนท้องฟ้านั้นมารวมกันเป็นก้อนใหญ่หลังจากนั้นก็คือเลี้ยงให้อ้วนนะครับ
เปลี่ยนกลุ่มก้อนเมฆธรรมดาให้กลายเป็นกลุ่มเมฆฝนขั้นตอนต่อไปก็คือการโจมตีนะครับ
ก็คือบังคับทิศทางให้กลุ่มฝนเหล่านี้ไปตกในจุดที่ต้องการ
แต่ตอนนี้เองนะครับจากการตรวจสอบสภาพอากาศก็พบว่า
ปัจจัยต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชื้นเรื่องของกลุ่มก้อนเมฆบนท้องฟ้า
ก็มีไม่เพียงพอนะครับที่จะทำให้เกิดฝนหลวงเกิดขึ้นได้
ดังนั้นคงต้องรอฝนจริงแล้วครับที่จะเข้ามาในกรุงเทพมหานคร

ดังนั้นใครที่จะไปทำกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ก็คงต้องดูแลรักษาสุขภาพนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ